รวมไปถึงสุขาหรือซ่วมเคลื่อนที่อันนี้ก็จำเป็นเนอะ

เออค่ะเพราะว่าเราก็ต้องมีการขับถ่ายเอาพูดตรง
แต่ทีนี้เนี่ยพอน้ำท่วมก็อาจจะทำให้เข้าห้องน้ำไม่สะดวก
ทีนี้คุณผู้ชมก็มีกลุ่มนักศึกษาและคณาจารย์ของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ได้คิดค้นซ่วมที่เอาไว้ใช้ช่วงน้ำท่วมแล้วก็จะเตรียมส่งให้พ่อแม่พี่น้องที่อุบลด้วย
หน้าตาซ่วมเป็นยังไงใช้งานได้จริงแค่ไหนไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่แห่งนี้ค่ะนั่นก็คือที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ ครับ
เหล่าบรรดาคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะก็ร่วมแรงร่วมใจทำเก้าอี้
ซึ่งจะดัดแปลงเก้าอี้เนี่ยให้เป็นซ่วมไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบล
นี่ค่ะมันก็คือมาจากเก้าอี้หัวโล้นเก้าอี้นั่งที่เรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี่แหละคุณผู้ชม
เอามาแล้วก็ตัดตรงกลางให้เป็นรูแล้วก็เจียให้มันไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นรอยบาก
ไม่บาดอะค่ะไม่คมอะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็เปิดปากมันออกนะเหมือนลักษณะเราห่อถังขยะนะแบบนั้นเองนะคะ
ก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้ว
ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ
แล้วก็ผ่านการปรึกษาคุณหมอมาแล้วด้วย
และที่สำคัญนะพอผลิตออกมาเรียบร้อย
ทางผู้ผลิตเนี่ยก็มีการทดลองนำไปใช้จริงค่ะ
เดี๋ยวไปฟังอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์

มีที่มายังไงใช้งานได้จริงแค่ไหนคะอาจารย์คะ
เดิมทีทางคุณหมอแจ้งว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เขาสามารถ
ที่จะนั่งได้ นะครับแล้วก็ ปกติถ้า เวลาน้ำท่วมอะไรเงี้ยเราจะมีปัญหาว่า
การขับถ่ายอาจจะ ไม่ถูกสุขลักษณะ ดังนั้นถ้าถ้ามีเก้าอี้ตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็จะ ช่วยทำให้การดูแลเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยดีขึ้น เมื่อวานผมลองเองผมนั่งแล้วเรียบร้อย
เคใช้ได้ครับ น้ำหนักผมร้อยสี่สิบกิโล
ผม๑๔๐กิโลกรัมครับ
ทดลองนั่งว่ารับน้ำหนักได้
น้ำหนักถึง๑๔๐กิโลกรัมนั่งสบายเลยครับ

เห็นไหมว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน
แล้วมันสมฉายาซ่วมเคลื่อนที่

แล้วก็รวบปากถุงเอาไปทิ้งได้

ที่มันสมชายาซ่วมเคลื่อนที่

แล้วมีตั้งสามขาอันนี้น่าจะวิ่งไวอยู่นะ
เห็นไหมน้องใบตองผมมีเหตุผลใช่ไหม
มีขาโต๊ะมันก็ต้องเคลื่อนที่ได้

งั้นคุณก็ต้องเคลื่อนที่ไปจากตรงนี้แล้วค่ะ

ถูกต้องแล้วก็เขากำลังเร่งกระบวนการผลิตนะ
จะทำให้เสร็จภายในวันที่สิบเก้ากันยายนนี่แหละ
มีเป้าหมายว่าจะผลิตทั้งหมดสามร้อยตัว
แล้วก็จะนำไปส่งมอบให้กับ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนระยะเวลาในการทำแต่ละตัวเนี่ย
รวดเร็วมากนะสิบนาที

ส่วนใหญ่ก็คงใช้เวลาในช่วงของการเจาะ

ได้รับการดูเรื่องของคุณภาพ

เยี่ยมนี่แหละเก้าอี้ปลดทุกข์
เออของแท้แน่นอนนะ
ก็ต้องชื่นชมทั้งไอเดียทั้งแนวคิดนะคะ
ทั้งการร่วมแรงร่วมใจของคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาแห่ง
เขาบอกว่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
เอาให้เสร็จให้ทันเวลาจะได้ส่งมอบเอาไปใช้งานกันได้

คิว ซี คือตรวจสอบเรื่องการแบบลบเหลี่ยมลบคม
ออกแล้วไม่บาท
ไม่งั้นมันจะเป็นคมเฉือนคม

ได้ยินได้ยิน เออหนังจีน โบราณมากค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือสามารถนำไปใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นแล้วก็
เดี๋ยวจะส่งมอบไปยังพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยชาวอีสานด้วยนะจ๊ะ